บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดจับมือเป็นพันธมิตรร่วมกับกลุ่มบริษัท King Power
ด้วยการเป็นสปอนเซอร์ของเลสเตอร์ซิตี้ทีมในศึกพรีเมอร์ลีกอังกฤษ
เพื่อสารต่อเจตนารมณ์สร้างแบรนด์กีฬาฟุตบอลสู่ระดับสากล
ในฤดูการ สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นี้นะครับจะมีโลโก้ไส้ง่อน
สินค้าในเครือไทยเบฟติดอยู่บนแขนเสื้อชุดแข่งทั้ง สาม ชุดของทีมจิ้งจอกสยาม
รวมไปถึงร่วมกันพัฒนาศักยภาพฟุตบอลในประเทศไทยสู่ระดับนานาชาติด้วยครับ